ที่มีกระสุนปริศนาไปหล่นใส่ศีรษะคุณลุง

เพิ่งกลับมาจากตัดย่าให้วัว
ปรากฏว่าปั่นจักรยานไปได้สักพัก
กระสุนปริศนามันตกลงพอดีที่ศีรษะ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณลุงเนี่ยล้มลงจากจักรยานแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมา
เราก็พยายามที่จะตามเรื่องนี้กันให้เพราะถือว่าเป็นอุทาหรณ์
อีกหนึ่งเรื่องของสังคมนะคะล่าสุดรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะคะ
คนก่อเหตุเนี่ย มอบตัวเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็คือ
ชิรศักดิ์พืชผลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้ตำรวจจากตำรวจภูธรภาคแปดไป ตามจับกุมมาได้ แล้วก็ไปตรวจยึดปืนที่ก่อเหตุ
วันนี้นำตัวไปชี้จุดที่ลงมือก่อเหตุหลังจากที่ครอบครัวนำตัวผู้ต้องหา
มามอบตัวกับตำรวจภูทรภาคแปดซึ่งจุดที่ก่อเหตุเนี่ย
อยู่ภายในสวนเงาะหน้าบ้านของผู้ต้องหาสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
จุดที่ก่อเหตุห่างจากจุดที่พบศพสักประมาณหกสิบเมตร
โดยผู้ต้องหาค่ะเล่าแบบนี้บอกว่านั่งยิงสัตว์บนต้นเงาะที่อยู่สูงเหนือศีรษะ
ซึ่งวิถีกระสุนมันไปตก ตรงศีรษะของคุณลุงสอนชัยล้มลง
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดพอดีอะค่ะ นายวชิรศักดิ์บอกแบบนี้บอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คนตายสิ่งที่ต้องการเนี่ยเพียงแค่ต้องการยิงไล่สัตว์ในสวนเงาะของเพื่อนบ้าน
ที่มันส่งเสียงดังรบกวนบริเวณหน้าบ้านของตนเองแล้วก็ไม่มีเจตนาที่จะทำให้สัตว์ตายด้วย
เพียงแค่ต้องการไล่ไล่มันไปไม่ให้ส่งเสียงดังแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ากระสุนมันไปตกลงที่คุณลุงได้ยังไง
จนกระทั่งคุณลุงเสียชีวิต ซึ่ง ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเดินไปดูผู้ตายที่ล้มตรงจุดเกิดเหตุ
เพราะคิดว่าเป็นลมตอนนั้นนะตอนวันเกิดเหตุก็คือเช้าของวันที่เก้า
จากนั้นก็มีคนมาช่วยส่วนตัวเองเนี่ยหลังเกิดเหตุก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่มีการนัดหมายไว้แล้วล่วงหน้า
แล้วก็มารู้อีกทีจากข่าวว่าตกเป็นผู้ต้องหาซะแล้วตัดสินใจติดต่อพ่อให้พาเข้ามอบตัว
ฟังเสียงผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ พอมาดูเสร็จเราทำไงบ้าง ผมก็ปกติ แต่ว่าวันนี้มีนัดกับเพื่อนด้วยครับ ครับ ครับแต่ผมไม่ได้เห็นในข่าว ครับ อ๋อก็เลยอ๋อ ก็คือวันนั้นนี่ที่เราออกจากบ้านไปคือ ตอนนัดกับเพื่อนไว้ แล้วไปไหนไปไปไหนมาครับ คือไม่รู้ว่าไม่ครับ ครับ ออกไปเที่ยวในเมืองครับครับ ก็พอรู้ว่าเป็นเป็นข่าวนี้ก็ตกใจ ครับได้มามอบตัวเลย สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นผมเสียใจครับกับญาติผู้ตายผมไม่
มีเจตนาจะทำร้ายพอดีเป็นอุบัติเหตุครับ วชิรศักดิ์เขาก็ยืนยันคำเดิมนะคะว่าไม่ได้เจตนาทำให้คุณลุงตายนะคะทีนี้จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นบนถนนสายคีรีรัตน์นิคมบ้านน้ำหักหมู่ที่ห้าตำบลบ้านยางอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีตรงจุดนี้แหละค่ะ

ตำรวจพานายวัชิรษักคนก่อเหตุไปชี้จุดต่าง
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าวัชิรษักบอกว่าไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนา
แต่ตำรวจภูทรภาคแปดก็นำตัวนายวัชิรษักเนี่ย
ไปส่งให้พนักงานสอบสวนในท้องที่
ก็คือโรงพักคีรีรัฐนิคมดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยตำรวจสภคีรีรัฐนิคมเนี่ยนะคะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อนายวชิรศักดิ์
สองข้อกล่าวหาด้วยกันค่ะคือหนึ่ง
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
สอง มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
นี่แหละนะคะจะยิงปืนขึ้นฟ้าหรือว่ายิงปืนไปเพื่อขู่อะไรก็ตาม
คือลูกกระสุนมันมีทิศทางไปมันจะไปโดนใครหรือเปล่า
อันนี้ต้องสำคัญมากคิดด้วยนะคะ
แล้วมีความผิดตามกฎหมายนะ อ่าใช่